มาดูบ้านแมทพิรดีเมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะพูดตรงเลย
อ่านตามไม่สบายใจค่ะเกิดอะไรขึ้น
เป็นเรื่องที่อัดอั้นตันใจมากเลยของแมทพิรณี
หลายคนอ่านไปบรรทัศน์แรกบรรทัศน์ที่สองเริ่มบีบหัวใจ
นี่คือภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นภาพวัยเด็กของแมทพิรณีลงไอจีไว้เมื่อวาน
บรรยายเอาไว้บอกว่าที่ผ่านมานี่นะ
มีเรื่องที่ค้างคาใจมากเลย
มันติดอยู่ในใจมาโดยตลอดตั้งแต่จำความได้

แต่ว่าเธอไม่เคยถามแม่เลย
วันนี้แหละตัดสินใจถามเพราะคิดแล้วว่าเวลามันผ่านมานานแล้ว
อรี่มันเรื่องอะไรอะมันเป็นปมชีวิตอะไรหรือเปล่า ตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟังเป็นปมชีวิตเขาเลย
แมทเนี่ยโตมากพอที่จะทำความเข้าใจแล้ว

แม่ทำไมตอนถ่ายรูปนี้
แม่ไม่บอกให้ทางสตูดิโอเขาเอาพลาสติกที่หุ้มเก้าอี้ออก

เดี๋ยวนะคุณผู้ชม ที่แมทโพสต์โพสต์ยาวมาทั้งหมด เออ

เพราะว่ามันมีพลาสติกที่มันไม่ได้แกะออก

หลังจากนั้นคุณแมทเขาก็โพสต์เอาฮาคุณผู้ชม

บอกว่าช่วยรีทัศน์เก้าอี้ใหม่ให้หน่อยได้ไหมคะ
เอาให้เข้ากับความเก๋ไก่ซีวิลัยชุดวินเทจของคุณแม่หน่อย

ว่าเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่คนสวยพอดีเลย
หลังจากนั้นชาวโซเชียลมาจากความน่ารักคือเพื่อนดารงดารานี่นะคะ

อยากได้เก้าอี้ใหม่ไม่ต้องแกะพลาสติกนะ
เปลี่ยนเก้าอี้ใหม่ให้คุณแม่เลยนะฮะ
น้องเดียน่าฟลีโปรีทัศน์พลาสติกเก้าอี้มาให้ด้วย
แล้วก็ฝากขอบคุณสุขสรรค์วันเกิดคุณแม่นีด้วยนะคะ
ดูอีกหนึ่งผลงานคุณผู้ชมค่ะยกตัวเก่าทิ้งไปเลยละกัน
เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยเป็นยังไง
ดูฮารูฮารามากขึ้น
เปลี่ยนเก้าอี้ตัวใหม่ให้เลยนะคุณผู้ชมค่ะ
และที่พีคที่สุดนี่หลังจากเปลี่ยนเก้าอี้ตัวใหม่แล้วนะ
ก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนฉากหลังให้คุณแม่กับน้องแมทไปด้วยค่ะ
ตามสไตล์วินเทจวินเทจนี่เป็นไง
โซเชียลเทคโนโลยีทำได้ทุกอย่าง
แต่เอาเป็นว่าหลายคนก็คอมเมนต์นะ
แคปชั่นแมทแกงทั้งโซเชียล

เฮ้ยหรือว่าแมทโดนเก็บมาเลี้ยงหรือเปล่า
เราคิดไปไกลถึงขนาดนั้นเลย
อันนี้คุณดูละครเยอะไป ไม่
แต่ว่าที่แน่นะคะทั้งน้องแมทนะคะ
รวมไปถึงคุณแม่สวยนะ
เคยเห็นภาพคุณแม่สมัยที่แบบว่าเลี้ยงแมทเด็กอะ

หลังจากนี้ใครอยากจะมีบ้านวิลิสมาลาขนาดไหน
แนะนำชาวโซเชียลแก้ไขด้วย